นี้ยังคงต้องตามความคืบหน้ากันต่อค่ะ
ที่เมื่อวานเราเล่าไปนะคะว่าตำรวจสพเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่
ลงพื้นที่ไปตรวจดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อย
ซอกซอยตามหมู่บ้านต่าง

ตำรวจก็เลยเรียกตรวจสอบปรากฏว่าจอดรถ
แล้วลงมาจากรถคนที่ซ้อนท้ายมีปืนปืนยาวเลยนะ
ลงมาจากรถจักรยานยนต์ปุ๊บนั่งแล้วเอาปืนแบบตั้งท่ายิงใส่ตำรวจ
ตำรวจก็เลยยิงสวนจนทำให้นายจะจือจะออายุยี่สิบหกปี
ชาวบ้านห้วยไคร้ใหม่ตะมนต์เปียงหลวงอำเภอเวียงแหงเสียชีวิต
โดยนายจัดจือตำรวจบอกว่าเป็นคนที่ใช้ปืนจะยิงใส่ตำรวจนี่แหละ
พอตำรวจวิสามันนายจจือเนี่ยนะคะทั้งญาติของนายจจือทั้งชาวบ้านแถวนั้นไม่พอใจ
ล้อมตำรวจเลยนะมากันแบบโอ้โหหลายสิบคนอะ
พันธุ์ตำรวจโทตรีโลศปันตีรองผู้กำกับสืบสวนสพเวงแหง
ต้องหนีตายออกมาเย็บสิบเข็มมาที่ศีรษะค่ะแล้วก็ตำรวจทหาร
ก็นำกำลังเข้าไปเสริมไปช่วยเหลือไปคุมพื้นที่
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยหนีไปได้นะคะที่มาพร้อมกับนายจจือ
แล้วจากการตรวจสอบนายจจือที่ถูกวิสามันฆาตกรรม
มีหมายจับคดียาเสพติดที่สพนาหวายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
แต่ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าสิ่งที่ตำรวจบอกอะ
มันน่าจะเกินกว่าเหตุมันไม่น่าจะเป็นลักษณะนั้น
ตำรวจจัดฉากหรือเปล่าล่าสุดวันนี้ค่ะ
เขาเผยแพร่คลิปนะคะแถลงการเรียกร้องความเป็นธรรมกรณีนี้ค่ะ
บางช่วงบางตอนของคลิปนี้บอกแบบนี้นะคะว่ามีชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเห็นเลยว่านายจะจือผู้ตายเนี่ยไม่ได้มีปืน
แต่ถูกกันไม่ให้เข้าไป หลังจากที่ผู้เห็นเหตุการณ์กลับไปเรียกญาติ
ให้มาในพื้นที่ปรากฏว่าร่างของนายจัดจือผู้ตายเนี่ยก็ถูกเคลื่อนไปอีกจุดหนึ่ง
แล้วก็มีปืนไปวางอยู่ข้างข้างเหมือนกับเป็นการจัดฉากแบบเนี้ย แล้วหลังจากที่แม่ของนายจจือมาเห็นเหตุการณ์ อืม
ก็วิ่งเข้าไปหาร่างของลูกชายแต่ตำรวจผลักออกแล้วใช้เท้าถีบแม่ของผู้ตายจนล้มลง
ชาวบ้านเขาก็เลยไม่พอใจทนดูไม่ได้ก็เลยเกิดการชุนละมุนขึ้นมา
รวมถึงญาติของผู้ตายและชาวบ้านในพื้นที่ยืนยันว่านายจัดจือผู้ตายเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ค้ายา
ไม่ได้มียาเสพติดอยู่ในครอบครองด้วยนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์ได้กล่าวว่า ตอนที่เห็นเหตุการณ์นั้นพบว่าผู้ตายไม่ได้มีอาวุธปืนวางอยู่
แต่ถูกกันไม่ให้เข้าไป ภายหลัง จากที่ผู้เห็นเหตุการณ์กลับไปเรียก
ญาติของผู้ตายมาในพื้นที่อีกครั้ง
ก็ปรากฏว่าร่างของผู้เสียชีวิตถูกเคลื่อนย้ายไปยังอีกจุดหนึ่ง
และมีอาวุธปืนวางอยู่ข้างๆที่แม่ของผู้เสียชีวิตมาเห็นเหตุการณ์
ก็วิ่งเข้าไปหาร่างของลูกชาย แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจผลักและใช้เท้าถีบจนล้มลง
ที่มีหมายจับนะฮะแล้วก็ถูกรุมร้อมเข้ามา
จนตำรวจเนี่ยถูกทำร้ายบาดเจ็บไปนายหนึ่ง
ต้องหนีตายกันออกมา สมาชิกในชุมชนห้วยไคร้ใหม่นะครับ
เรียกร้องสามข้อนะครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งก็คือต้องย้ายเจ้าหน้าที่ชุดวิสามันฆาตกรรมนายจะจือ
ออกจากพื้นที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเปิดโอกาสให้มีการสอบสวนเรื่องนี้อย่างโปร่งใสและเป็นธรรม
สองให้ดำเนินการจัดตั้งหน่วยงานกลางที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
ไต่สวนคดีนี้อย่างเร่งด่วน
และสามขอให้มีการคุ้มครองพยานและครอบครัวของผู้ที่ถูกวิสามันนะฮะ
โดยวันพรุ่งนี้ชาวบ้านจะรวมตัวกันเพื่อนำศพผู้ตาย
ไปแห่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอแล้วก็สพเวียงแหงด้วยเพื่อขอความเป็นธรรม
บอกว่าโอ้โหจะเอาโรงศพไปแห่กันเลยค่ะ